ช่วงนี้กลับมาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
สำหรับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้
มีการคืนและทวงคืนหลายอย่าง

ต่อมาคือปฏิบัติการทวงคืนผืนป่านะคะ
และล่าสุดที่เราจะต้องติดตามกันต่อคือ
ปฏิบัติการทวงคืนทางเท้าจากพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยนะคะ
นับตั้งแต่วันแรกของปฏิบัติการจนถึงวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ใช่แล้วสองเรื่องสำคัญที่อยู่ในช่วงจัดระเบียบประเทศ

เรื่องการทวงคืนผืนป่านี่ก็ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องยาก
แต่ว่าพอรัฐบาลนี้เข้ามามีอำนาจพิเศษ

จากนี้ไปก็ต้องคอยดูผลว่าเมื่อเอาคืนมาได้แล้วเนี่ย

จะวางมาตรการยังไงที่จะไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นมาอีก

ข้าราชการที่ ไปรู้เห็นเป็นใจร่วมกับเขาด้วย
จะโดนลงโทษยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
เรื่องจัดระเบียบแผงค้าที่เรียกกันว่าหาบเร่แผงรอย
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งจะต้องให้กำลังใจครับ
เพราะเรื่องนี้ยากพอกับเรื่องทวงคืนผืนป่านั่นแหละครับ
เรื่องนี้มีความพยายามกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว
เพราะว่าพอเข้าสู่ระบบการเลือกตั้ง
สกมาจากการเลือกตั้งสสกรุงเทพมาจากการเลือกตั้ง
เขาก็คิดกันว่าฐานเสียงสำคัญ ก็คือคนที่เกี่ยวข้องครอบครัวของ
พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นหาบเร่ เป็นแผงรอย
หาบเล่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่ยังเรียกว่าหาบเร่แผงลอยอยู่
น่าจะเรียกว่าเป็นแผงค้าถูกต้องกว่า
ฉะนั้นกระบวนการที่จะจัดการเรื่องนี้ เป็นกระบวนการที่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกันมาตลอด
อย่างที่บอกวันก่อนเราจะเห็นภาพ เทศกิจไล่จับ แม่ค้ากันเป็นครั้งเป็นคราว
และสุดท้ายขึ้นมาทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
ทางเท้าก็ถูกรุดรานริดรอน สิทธิของคนเดินเท้าก็ยิ่งหายเข้าไป ต้องเดินออกมาถนท้องถนน ลำบากครับ
ฉะนั้น ต้องหยิบเรื่องนี้มาตีเหล็กที่กำลังร้อนก็คือว่าขอให้ดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับเรื่องนี้ถ้าจัดระเบียบได้ก็จะถือเป็นผลงานสำคัญของกทม.
ในช่วงที่มีอำนาจพิเศษจากรัฐบาลพิเศษ
แน่นอนครับ พอพูดถึงเรื่องหาบเร่แผงลอยแผงค้า
ก็จะมี มีคนออกมาบอกว่า จะไปยุ่งอะไรกับคนเขาทำมาหากิน
ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ลำบากอยู่แล้ว คนเหล่านี้เขาต้องเลี้ยงครอบครัว ลูกเขาต้องเรียนหนังสือ ไม่เถียงหรอกครับ
แต่ว่าลองนึกดูซิว่า ถ้าทุกคน ใช้สิทธิตรงนี้เหมือนกันหมด
อะไรจะเกิดขึ้นนั่นเรื่องหนึ่ง
เรื่องที่สองต้องแยกให้ออกว่าคนที่เป็นแผงค้า
เขาลำบากเขาดั้งเดิมเขาทำกันมานาน
ต้องแยกออกมาจากคนที่ฉวยโอกาส
ฉวยโอกาสเข้าไปยึดทางเท้า ใช้แผงค้าหาประโยชน์ส่วนตัวส่วนตน
ไม่ต้องไปเช่าร้าน ไม่ต้องเสียภาษี
มายึดเอาทางเท้านี่แหละเป็นที่ทำมาค้าขาย
คนประเภทหลังเนี่ยมีเยอะนะครับ ที่มีสถานะ
เวลาเอาของมาขายเนี่ยใส่รถเก๋งกันมา รถดีๆทั้งนั้นน่ะ
แล้วก็เอาของลง แล้วเอารถเก๋งไปจอดไว้
ถึงเวลาเอารถเก๋งเข้ามาเทียบขนของขึ้นรถเก๋งกลับบ้าน
ก็เป็นอาชีพหนึ่ง สบายมากนี่ครับ
ค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำไม่ต้องเสีย
ค่าภาษีไม่ต้องเสีย คนก็ซื้อง่ายขายคล่อง
เพราะริมทางเท้ามันซื้อง่ายขายคล่อง
กว่าเดินเข้าไปในตลาดเดินเข้าไปในร้านค้า
แล้วเราจะปล่อยให้คนประเภทนี้เอาเปรียบสังคมเหรอครับ
คนประเภทนี้แหละครับ ที่เสียงดัง
เวลาจะประท้วง เวลาจะนำการประท้วงเวลาจะไปยื่นหนังสือร้องเรียน
คนประเภทหลังนี่แหละเสียงดังกว่าแม่ค้า
ดั้งเดิม แล้วก็มีปัญหากันมาทุกครั้ง
กอทมก็ลังเลทุกครั้ง จำได้ไหมล่ะครับ
บางครั้งถึงขั้นเอานักเลงมาปะทะกับเจ้าหน้าที่กอทม.
ก็เคยทำมาแล้ว ฉะนั้น นี่คือเรื่อง ที่กทม.
จะต้องเอาจริงตามนโยบายจัดระเบียบ ของคอสช ของรัฐบาล

จะเดินหน้ากันต่อไปยังไง
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย
เขากำหนดออกมาเป็นเป็นรายละเอียดแล้วนะครับ
ในแผงที่จะดำเนินการเนี่ย
คือเขาบอกว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี
ซึ่งจะยกเลิกแผงค้าหาบเร่

บนทางเท้าริมถนนสายหลัก
รวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบสามจุด เจ็ดสิบ
จุดเนี่ยมีที่ไหนบ้างล่ะ

แผงรอยจะต้องอยู่ในจุดที่กำหนดเป็นระเบียบ
เช่นเข้าไปอยู่ในซอยหรือเช่าที่ของเอกชนทำการค้า

ห้ามมีการตั้งวางบนทางเท้าเกะกะอย่างที่ผ่านมา
แล้วกอทมเขาก็ขีดวงไว้
ในระยะที่หนึ่งเนี่ยเขามีเป็นห้าหกระยะนะครับ
ในหนึ่งปีเนี่ยปีหน้าทั้งปีเนี่ย
ระยะที่หนึ่งเนี่ยเอาสิบเจ็ดจุดแรกก่อน

ถนนราชาธิวาส ราชนครินทร์แถวนั้นก็เยอะ
ถนนศรีลมนี่แม่ค้าแถวนั้นรวยทั้งนั้น
ปากคลองตลาด ถนนเพชรบุรี
ถนนราชปรารบย่านประตูน้ำ
ถนนราชดำริ แถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ถนนราชดำริหน้าห้างบิ๊กซี
ถนนราชดำริแยกราชประสงค์
แล้วอีกจุดหนึ่งข้ามไปถนนปิ่นเกล้า
ถนนบรมราชชนนี
จุดนี้ อยู่ในระยะที่หนึ่งโดนก่อน
ระยะที่สอง เพิ่มขึ้นมาอีกสิบห้าจุด
ระยะที่สองก็มีถนนพระรามหนึ่งถนนเพลินจิต

ริมคลองพดุงกรุงเกษมทั้งสองฝั่ง
ถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป
ถนนสุขสวัสดิ์รอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ถนนราชวิถีถนนพหลโยธิน
ถนนศรีเขมา ถนนรัชดาภิเษก
ถนนวงสว่างถนนสามเสนถนนศรีอยุธยา
และถนนพิศโลกนี่นี่ระยะสองนะ
พอเสร็จตรงนี้แล้วระยะสาม

จุดเนี่ยบริเวณใต้สะพานพุทธใต้สะพานพระปกเกล้า
แล้วทีนี้ก็ข้ามไปฝั่งฝั่งทน
ถนนอิสรภาพถนนอินทรพิทักษ์ถนนเพชรเกษม
ถนนเพชรเกษมขาเข้าขาออกถนนลาด ลาดพร้าวขาเข้า

ขาพิบาลหนึ่งถนนรามอินทรา
ถนนเจริญกรุงถนนนิมิตรใหม่

เอาทีนี้ระยะต่อไประยะที่สี่
อันนี้ไข่แดงกลางกรุงเลย
แถวบางลำพูถนนพระสุเมน
ถนนจักรพงศ์ถนนตานี

ถนนข้าวสารย่านพาหุรัฐ

จักรเพชรเชิงสะพานพานุพันธ์ห้าห้างเบอร์รี่คิง
อะไรพวกเนี้ยนี่อยู่กลางเมืองเลยพวกนี้ระยะที่สี่
แล้วระยะที่ห้า ถอยกลับออกมารอบนอก
รอบนอกก็มีถนนเกษตรนวมินทร์ถนนงามวงวานถนนแจ้งวัฒนะ
ถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ถนนปรีดีพนมยงค์
ถนนศรีนครินทร์ถนนพัฒนาการถนนทองหล่อถนนอโศกมนตรี
ถนนพระรามหนึ่งถนนพระรามสองพระรามสามพระรามสี่หมด
ฉะนั้น เขาแจ้งไว้แล้วนะครับว่านี่คือแผนการดำเนินงาน
ในระยะหนึ่งปีคือปีหกสิบทั้งหมด
ใครที่จะโยกย้ายขยับขยายไปหาที่ที่ไหนเชิญ

ริมถนนรนแคมทั้งหลายเจ็ดสิบสามจุด
ที่ว่ามานี้ไม่มีแผงค้า

อดทนที่จะหาที่จอดรถแล้ว
เดินเข้าไปซื้อของที่เป็นที่เป็นทาง
ในห้าง ในห้าง ในร้านค้า

ถ้าประชาชนคิดเอาง่าย

เมียกระโดดไปซื้อของขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย
ถ้าเราไปส่งเสริมกันอย่างนี้

ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องใจแข็งครับ
ต้องใจแข็งผมก็ถูกด่าเยอะ
ว่าทำไมไม่เห็นแก่ปากท้องคนจน

เรื่องนี้เราต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวม
เพราะคนที่ทำมาหาได้และมีประโยชน์นั้นเนี่ย
มีน้อยกว่าคนที่เขาเสียหาย

ไปที่ใครแขกต่างบ้านท่านต่างเมืองมาก็อายเขา
เอ๊ะทำไมเราเจริญขนาดนี้แล้วเนี่ย
ปล่อยให้ถนนลนแคมสกระปรกลกลุงรัง
เรื่องนี้ต้องให้กำลังใจกอทม.
ให้กำลังใจรัฐบาล

ทำให้ได้เหมือนกับจัดการทวงคืนผืนป่า
อันนี้ทวงคืนทางเท้า

ประชาชนนี่แหละคนซื้อนี่แหละต้องช่วยด้วย

เพื่อให้การทำงานมันเป็นระบบมากยิ่งขึ้น

แต่ว่าก็ส่งผลกับการจราจรเหมือนกัน
ถ้าแก้เรื่องนี้ได้จราจรก็จะดีขึ้นตามไปด้วย